แล้วก็คำขวัญวันเด็กท่องจำไว้ให้ดี
เพราะว่าวันนี้ในเวทีกิจกรรมต่างเขาต้องถามแน่

ยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทยครับผม

เริ่มกันที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลท่ามะเขือ
ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งโรงเรียนต่างส่วนใหญ่เขาก็จัดงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ

หน่วยงานอื่นจัดให้ในวันเสาร์คือวันนี้นะครับ
โรงเรียนจัดให้เด็กได้เข้าฐานเรียนรู้ทั้งวิทยาศาสตร์
คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์

มีการมอบทุนการศึกษาอาหารและก็ของเล่นต่างมากมายนะครับ

ที่โรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจร นะฮะอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ก็จัดกิจกรรมวันเด็กโดยให้นักเรียนได้แต่งชุด
ตามอาชีพที่ไฟฝันในอนาคต

นี่คุณครูสเต็ปดีมากจ้า

ก็เต้นเล่นสนุกกันเยอะแยะ

เยอะเลยนะก็เป็นบรรยากาศสีสัน
ผู้ปกครองก็มีความสุขเห็นลูกหลานมีความสุขนะ
ใช่ค่ะงั้นไปดูต่อเลยนะคะ
บรรยากาศแห่งความสุขในวันเด็กของเด็กชาวมงค์บนพื้นที่ดอยสูง
ที่โรงเรียนบ้านห้วยคุอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเจ้า
หน่วยงานนะคะก็นำอาหารและของรางวัลนั้นไปมอบให้กับเด็ก
โดยสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจเด็กมากที่สุดนั่นก็คือ

ใช่ฮะ รถฮัมวี่ของทหารชุดลาดตระเวนกองกำลังผาเมืองนี่แหละคันเบอเริ่มเลยค่ะ
เอามาจอดให้เด็กได้ดูแล้วไม่ใช่แค่ดูนะ
ได้ขึ้นไปด้วย ปีนป่ายเต็มที่เลย
แล้วนอกจากนี้ก็มีการให้เล่นเกมด้วยนะคะเกมอะไรล่ะ
เออเอาเปิดโอกาสเต็มที่วันเด็กนะคะ
นอกจากนี้มีการเล่นเกมนะเกมที่ว่าก็คือนี่ค่ะ

วัดสมรรถภาพกันหน่อย
มีเหยียบลูกโป่งมีสอยดาวมีกินวิบากด้วย
นะคะบรรยากาศสนุกสนานไม่ต่างจากที่โรงเรียนบ้านไร่
อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ

พ่อค้าชาวอีสานที่เขาขายของอยู่ในตลาดไทย
ก็รวมตัวกันนำสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องกันหนาวขนมอาหาร
รวมทั้งของเล่นไปมอบให้กับเด็กนะคะ
เรียกว่ามอบความสุขแบบไออุ่นรักแบบนี้เลยนะคะ
จากทางเหนือลงมาที่ภาคอีสานกันบ้าง
ขอนแก่นกันเลยค่ะที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด
กลุ่มจิตอาสาพาสุขใจขอนแก่นกว่า ยี่สิบ คนนะคะ
จัดกิจกรรมวันเด็กแล้วก็แสดงดนตรีให้กับเด็กตาบอด

จัดเลี้ยงอาหารแล้วก็มอบของขวัญของรางวัล
ให้เด็กได้มีความสุขกันตั้งแต่สองทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ส่วนศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง
มีการจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กพิการในศูนย์การศึกษา
ให้เด็กเนี่ยได้มีความสนุกสนานกันเหมือนกับเด็กทั่วไปนี่แหละค่ะ
โดยเด็กก็ได้ร่วมเล่นเกมแล้วก็รับของขวัญของรางวัลติดไม้ติดมือกันไป
หลายคนก็มีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าเลย
อาสาสวมชุดแฟนซีสร้างสีสันให้เด็กแน่
ดูสิ เดินไปแจกของเล่นขนมให้กับเด็กที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตามตึกต่างนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยแหมต้องนอนโรงพยาบาล
ไปเที่ยวไหนไม่ได้นี่คุณหมอพยาบาลเขาเลยแต่งตัวมาหา
คือเด็กเวลาที่ต้องอยู่โรงพยาบาลนานออกไปไหนไม่ได้

โรงพยาบาลก็เลยจัดงานพี่หมอและพยาบาลก็เลยมาเต้นแบบนี้ด้วยนะครับ